ถูอย่างเดียวพอเพราะว่าเนี่ย
ช่วงนี้มันก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ
คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านตัวเลข
ก็เริ่มจะปฏิบัติภารกิจกันแล้วด้วย

ตอนนี้นะดิฉันคิดว่ามันเริ่มจะไม่แปลกแล้ว

มันมาช่วงต้นเดือนกลางเดือนตลอดเลย
มันคือต้นกล้วยที่ออกเครือแบบแปลกประหลาด
แปลกประหลาดแบบไหนไปดูกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
ไปที่วัดศรีจอมเรืองวัดจองตำบลเวียง

ตอนนี้เขาพบว่ามีเครือกล้วยแทงออกจากลำต้น
สูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
คือโดยปกติเครือกล้วยจะออกจากปลายลำต้นถูกไหม
แต่ว่ากล้วยต้นนี้ที่วัดแห่งนี้ออกกลางลำต้นไปเลยคุณ
เขาก็แห่กันมาดูโอ้โหหนาแน่นกันเลยล่ะค่ะ

ใช่ค่ะที่บริเวณติดกับกำแพงด้านหลังวัดเป็นกล้วยพันกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะคุณ
ลำต้นสูงประมาณสามเมตรอายุหกเดือน
ชาวบ้านก็เล่าว่าเห็นต้นกล้วยปลีกล้วยแทงออกมากลางลำต้นบริเวณใกล้กับโคนต้น
โดยที่ไม่มีใครเคยเจาะลำต้น
หรือบังคับให้กล้วยออกลูกเลย อยู่มันโผล่พลวดแทงชาติออกมาแบบนี้
ถูกค่ะจึงเห็นว่ามันคือสิ่งแปลกประหลาดแล้วก็เลยช่วยกันนับ
นับนับจำนวนกล้วย
รวมแล้วก็ได้ประมาณสามหวีแหละนะ
หวีละกี่ลูกอันนี้ก็ไม่ได้ถามมาด้วยอะสิคุณ
จากนั้น ก็เขาพยายามนับกันอยู่นะน้องใบตอง
นับไปนับมาสุดท้ายนับนิ้วตัวเองครับ นับเลยตลอด นับเลยไง
อันนี้นิ้วไม่ใช่กล้วยนะคะลองดูดีนะคุณผู้ชม
คือนิ้วชี้ไปเยอะมากนับไปนับมานับเจอนิ้วอีกแล้ว
นับไปนับมาเอาเลยเท่าไหร่ เอาใหม่เริ่มใหม่เอาคุณผู้ชม
ลองสังเกตกันดูเอาเองแล้วกันนะคะว่าปลายหวีมันจะมีลักษณะงอ
แล้วโคนหวีเนี่ยแทงออกมาใช่ไหมเห็นแบบนี้สิ่งที่ต้องทำกันคือ
ยกมือไหว้ฮะ เอาปะโถ ทาแป้งก่อน ทาแป้งสิคุณ ทาแป้งก่อน
คุณเห็นไหมเริ่มทาแป้งกันก่อนเอาแป้งไปรูปทาถูให้กล้วย
มันไม่มียางติดมืออะไรประมาณนี้ หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ต้องมีทูบ
ต้องมีทูบด้วยนะคะแล้วก็นั่งนับเลขกันไปไม่รู้จะทำอะไรกันดี
ก็นับเลขกันไปแต่ก็เชื่อว่าต้นกล้วยต้นนี้เขามีเจ้าแม่ตานีสิงสถิตอยู่
ชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนั้นก็เลยพากันขอโชคขอลาบนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ใครมีโชคที่เห็นเลขแตกต่างกันออกไปก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพินิจพิเคราะห์กันเอาไปนะจ๊ะ